พูดถึงนายกรัฐมนตรีลงพื้นที่ชายภูมิใช่ไหม

แล้วก็ไปมอบถุงยางชีพที่อำเภอจตุรัสจังหวัดชายภูมิครับ
ติดตามบรรยากาศนะครับจากคุณสิริวัณรักษัตริย์ครับ
รายงานสดมาจากวัดชนะวิหารครับเชิญครับ

คุณนัชพงศ์คุณวรพรค่ะอำเภอจตุรัสถือเป็นอีกหนึ่งพื้นที่
ที่ยังมีระดับน้ำท่วมขังอยู่นะคะ
โดยเฉพาะที่หลังวัชนาวิหารที่นายกรัฐมนตรีมาลงพื้นที่ในวันนี้นะคะ
มีห้าหมู่บ้านที่ยังมีน้ำท่วมขังบ้านอยู่ค่ะ
ซึ่งนายกรัฐมนตรีก็ยืนยันแล้วก็ย้ำถึงมาตรการที่จะเยียวยาให้กับประชาชนนะคะ
ว่าจะเร่งเยียวยาให้กับประชาชนโดยเร็วที่สุดค่ะ
แต่ไม่ขอยืนยันนะคะว่าน้ำท่วมปีนี้จะหนักเหมือนปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ หรือเปล่าค่ะ
เพราะว่าจะไปถามฟ้าถามฝนก็ไม่ได้
ทุกอย่างอยู่ที่ สถานการณ์ที่จะพัดพาพายุเข้ามาในประเทศไทยค่ะ
ไปดูบรรยากาศก่อนที่นายกรัฐมนตรีจะมาลงพื้นที่ที่อำเภอจตุรัสนะคะ
นายกรัฐมนตรีก็ได้มีการบินสำรวจสภาพอ่างเก็บน้ำเชียงไกล
ก่อนหน้านี้มีรายงานว่าอ่างเก็บน้ำแตกนะคะ
นายกรัฐมนตรีก็ยืนยันว่าไม่ได้แตกแต่เพียงเป็นธรรมนบชำรุดค่ะ
ซึ่งหลังบินสำรวจเสร็จนะคะก็ได้สั่งการให้เร่งซ่อมแซมให้เสร็จภายในเจ็ดวันค่ะ
แล้วก็ได้สั่งให้ทหารเข้าไปช่วยอบพยพประชาชนขนย้ายสิ่งของ
ขอให้ประชาชนในพื้นที่ได้เฝ้าติดตามการแจ้งเตือนต่างอย่างใกล้ชิด
เพื่อจะได้ปฏิบัติตัวอย่างถูกต้องค่ะ
และหลังจากที่นายกรัฐมนตรีได้ไปตรวจเยี่ยมประชาชนในอำเภอเมืองชัยภูมิแล้วนะคะ
นายกรัฐมนตรีก็เดินทางมาที่วัดชนะวิหารอำเภอจตุรัส
ที่ก่อนหน้านี้ถือเป็นอีกหนึ่งอำเภอที่มีระดับน้ำท่วมสูงค่ะ
แต่ว่าวันนี้นะคะระดับน้ำลดลงจนชาวบ้านกลับมาใช้ชีวิตได้ตามปกติบางพื้นที่ค่ะ
ผลเอกประยุทธ์ก็ได้กล่าวระหว่างพบปะกับประชาชนว่า
อุทธกภัยในครั้งนี้นะคะแม้จะสร้างความเสียหายให้กับประชาชน
แต่ก็ยืนยันว่ารัฐบาลจะไม่ทิ้งใครค่ะ
แล้วก็จะดูแลเยียวยาส่วนเรื่องพืชผลการเกษตร
หลังจากนี้จะต้องปรับเปลี่ยนวิธีการปลูก

ก็มาให้กำลังใจกับคนไทยทุกคน

ไปฟังเสียงของนายกรัฐมนตรีกันค่ะ
จากนั้นพลเอกประยุทธ์ก็ได้เดินลุยน้ำนะคะ

อาศัยอยู่หลังวัดชนะวิหารค่ะ
ที่บ้านเรือนยังมีน้ำท่วมขังอยู่อีกห้าหมู่บ้าน
แล้วก็ก่อนที่นายกรัฐมนตรีจะเดินทางกลับนะคะ

โดยย้ำว่ามาตรการต่าง

ในสามจังหวัดที่ประสบกับอุทธกภัยนะคะ
ก็จะเร่งเยียวยาให้อย่างเต็มที่ค่ะ
ส่วนปริมาณน้ำในเขื่อนเจ้าพระยาที่คาดว่าอาจจะเพิ่มมากขึ้นนั้นนะคะ
ตอนนี้ก็กำลังติดตามเพื่อจะให้พร่องน้ำออกทางด้านข้าง
ทั้งรุ่มจังหวัดจังหวัดที่เป็นรุ่มแม่น้ำเจ้าพระยานะคะ
แต่ตอนนี้ปริมาณน้ำที่ระบายออกจากเขื่อนเจ้าพระยาก็ยังไม่เกิน สองพันเจ็ดร้อย ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีค่ะ
แล้วก็ขึ้นอยู่กับว่าจะมีพายุเข้ามาอีกหรือไม่ค่ะ
แต่ตอนนี้ก็ได้เตรียมเครื่องสูบน้ำระยะไกล
สูบน้ำได้ไกลถึงสิบกิโลเมตร
และไม่อยากจะพูดถึงเรื่องนี้นะคะ
ยืนยันว่าและไม่ขอยืนยันนะคะว่าปีนี้น้ำจะท่วมเหมือนปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ หรือไม่

วันนี้ประชาชนต้องปรับตัวเพื่อให้อยู่ให้ได้โดยที่ไม่ต้องโทษโทษใครค่ะ

วันนี้การลงพื้นที่ของนายกรัฐมนตรีถือว่า
เป็นไปอย่างเรียบร้อยนะคะที่อำเภอจตุรัสไม่มีกลุ่มที่มาต่อต้านนายกรัฐมนตรีนะคะ
ตามที่เหมือนอย่างที่ในอำเภอเมืองที่มีกลุ่มราศดรไปชูป้ายต้อนรับนายกนะคะ
ส่วนเรื่องมาตรการของการรักษาความปลอดภัยก็เป็นไปอย่างเข้มงวดค่ะ
วันพรุ่งนี้นะคะนายกรัฐมนตรีจะเดินทางไปปฏิบัติภารกิจ ลงพื้นที่ต่อนะคะไปตรวจที่ท่าน้ำนนท์ค่ะ
ถึงสถานการณ์แล้วก็ระดับน้ำในแม่น้ำเจ้าพระยานะคะ
ทั้งหมดคือบรรยากาศของการลงพื้นที่ของนายกรัฐมนตรีที่วัดชนะวิหารอำเภอจตุรัสจังหวัด ชัยภูมิค่ะศิริวัฒน์รักษาข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดจากจังหวัดชัยภูมิค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ คุณสิริวัลครับ ครับ